ส่งกำลังใจกันต่อให้กับครอบครัวของพี่รัศมีแขกันหน่อยคุณผู้ชม
กับข่าวร้ายที่พี่เขาเพิ่งได้รับนั่นก็คือคุณพ่อเสียชีวิตค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวกันมาก่อนหน้านี้เนี่ย
เมื่อประมาณปีที่แล้วพี่รัศมีแขนี่นะคะก็เป็นคนหนึ่ง
ที่พยายามตามหาพ่อแท้ของตัวเองค่ะ
พี่แขนี่นะคะได้ประกาศตามหาคุณพ่อเมื่อปีที่แล้ว
ได้ทราบว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน
แต่ด้วยความว่ามันมีโควิดมาคุณผู้ชมตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็เลยทำให้ทั้งคุณพ่อคุณลูกเนี่ยยังไม่เคยได้เจอกันสักทีค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูนะเป็นผู้ชายที่รูปลักษณ์คล้ายพี่แขเนี่ยท่านนี้เลยนะฮะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้เจอกันนะพ่อ
แต่อย่างน้อยก็ได้คุยได้ใช้คำว่าป๊าป๊าครั้งแรกในชีวิต
พักผ่อนนะพ่อนะเจอกันอีกทีบนฟ้า
ก็ให้คุณพ่ออยู่ในพื้นที่ที่สุขสงบต่อไปนะคุณผู้ชมนะ
ต่อมาพี่แขก็ได้โพสต์ภาพค่ะเขียนข้อความว่า
ชีวิตผมเนี่ยไม่เคยเจอพ่อเลยผมปล่อยให้เป็นเรื่องของพรมลิขิต
ถ้าเราได้เจอกันแล้วเราก็ได้คุยกันทางโทรศัพท์
ไม่เคยเรียกใครว่าพ่อเลยในชีวิตสุดท้ายแล้วผมก็ได้ทำ
และทั้งชีวิตนี้ผมได้ใช้ชีวิตทั้งหมดกับพ่อ ยี่สิบ นาที
ผมตั้งใจจะไปเซเนอร์กอลค่ะเพื่อจะไปหาคุณพ่อ
แต่ยี่สิบนาทีนี้เป็นนาทีที่มีความสุขมากที่สุด
แล้วก็ยังมีภาพที่แสดงถึงความเข้มแข็งในหัวใจของพี่แขนะคุณผู้ชม
กับภาพภาพนี้ด้วยนะคะคือเป็นรูปนี้ค่ะ
ยิ้มบางพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่าไปต่อครับ
แม้ว่ามันจะมึนอื่นอยู่บ้างแต่ก็ต้องทำใช้ชีวิตกันต่อไป
แม่ก็ยังอยู่ขอบคุณทุกคนมากที่ส่งกำลังใจมาให้
ซึ่งเพื่อนในวงการก็เข้ามาแสดงความเสียใจ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แขกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับพี่รัศมีแขด้วยนะคะ
แล้วก็เติมกำลังใจให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ก็ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ดูแลคุณแม่
เนาะอันนี้คือความตั้งใจของพี่แขกแล้วแหละนะคะ ค่ะ